ต้องหาอะไรทำให้รู้สึกชิลแล้วก็ผ่อนคลาย
เขาบอกว่าร้านนี้นะคะอาหารอร่อย กาแฟรสเลิศที่สำคัญเจ้าของร้านน่ารักมากเดี๋ยวมาพิสูจน์กันกับเชอรี่ละกันนะคะว่าจะจริงอย่างที่
กำหนดปิดภูมิแป๊บหนึ่ง

ฉะนั้นของที่เราทานก็ ต้องมี สุขภาพ ที่น่า กิน ค่ะ เห็นแล้วละลาน ตา มาก
คุณผู้ชมขานี้นะคะเมื่อสักครู่ที่ฉันได้บอกเอาไว้ว่า
เจ้าของร้านร้านนี้น่ารักมาก

ก็เมื่อกี้ขับรถชิวๆมาแถวสุขุมวิทสามสิบหก
ใช่ค่ะ ซอย สามสิบหก ค่ะ ตรงไม่เรื่อยเลยค่ะ
จะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะจากหน้าปากซอย สามสิบหก
อยู่เกือบจะไปทางพระรามสี่แล้ว
มัวแต่ตกใจกับของกินความน่ากินลืมแนะนำเลยว่า
เป็นใครนี่คือพี่จินนี่นั่นเองนะคะ

หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะเป็นนางงามด้วย

โอ้ยเยอะ หลังมานี้นะคะ เปลี่ยนแนวค่ะ เป็นนางร้ายจ้าไม่ธรรมดาอืม
แต่ว่าเห็นว่าเป็นนางร้ายหน้าหวานก็ต้องเหมาะกับอะไรหวานๆอร่อยๆของหวาน
ถูกต้องค่ะดูจากสีข้างหน้า ได้ก็ต้องมีสีสันสดใส รับแสงแดดตอน เช้า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทนไม่ไหวแล้วค่ะขอชิมก่อนเลยแล้วกัน

เชอรี่ชอบทานโซดาหรือชอบทานกาแฟหรือชอบทานโกโก้
จริงแล้วอยากจะบอกต่อหน้ากล้องสารภาพเลยนะคะว่าอยากกินทุกแก้ว

มันมีความหวานเปรี้ยวซ่อนอยู่ข้างใต้ค่ะดูแล้วแบบ
ถ้าเชอรี่พูดไม่ดีนะพี่จะไม่กินน้ำ

จริงเขาเรียกว่าของดีไม่ต้องอวยเยอะ
อันนี้พูดตามความรู้สึกจริง

ไงมาไงพี่จินนี่ถึงได้มาเปิดร้านกาแฟน่ารักน่ารักแบบนี้
เป็นยังไงมายังไงเหรอคะ จริง ๆ เป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
ประกอบกับร้านตรงนี้พอดีรู้จักพี่เจ้าของข้างๆ
พี่เขาเลยบอกว่าเอ้ยร้านนี้ว่างอยู่พอดีสนใจไหม
คือตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะทำร้านอาหาร แต่รู้สึกว่ามันสเกลใหญ่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวทำร้านอาหารอย่า บอกว่าเป็นสาวที่ชอบเข้าครัวทำกับข้าว ด้วย เออตอนนั้นจริง จริง
จริงๆชอบชอบคือ เป็น คนชอบกิน บ้าเหรอ เมนู เด็ดคือไข่ เจียวนะคะ
แต่เอาจริงพอคิดไปคิดมาเออเรายังไม่มีประสบการณ์ด้านร้านอาหาร
เอาสเกลที่ลดลงมาหน่อยดีกว่าร้านกาแฟ ลองดู
ซึ่ง ร้านกาแฟเนี่ยมี detail เยอะเหมือนกัน แต่อาจจะสู้ร้านอาหารไม่ได้ ร้านกาแฟ
เพราะร้านอาหารเนี่ยมีทั้งหมูไก่กุ้งผักมากมายข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ร้านกาแฟจะเป็นน้ำเป็นขนม เป็นพวกแซนด์วิชซะมากกว่า อืม
ซึ่งเราก็เหมือนเขาเรียกอะไรดีคะเรียนรู้ขั้นตอนการทำระบบของร้าน
ค่ะ เพราะเจนนี่ไม่เคยเปิดร้านได้เลยเชอรี่พออะเปิดมารู้ว่าอะตอนนี้เราชอบกาแฟ ค่ะ
เราก็ทำเรื่องกาแฟเลยไปเรียนไปศึกษากาแฟว่าที่มากว่ามันจะเป็นเม็ด
กว่าจะบดออกมาปลูกแต่ละที่รสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปเรียนถึงขั้นแบบลง ลึก มีไป ปลูกต้นกาแฟ ใช่ ลงลึก ลงลึกบ้า ยัง
รี่ มันแล้วแต่ทวีปแต่แต่ละทวีปที่ปลูก ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าร้านเจนนี่มีหลายประเทศ จริงๆไม่ใช่ว่า กาแฟหลายคนคิดว่ากาแฟก็ต้องขมขม ไม่ใช่โอ้โห เจาะ ไม่ใช่จ
จริงกาแฟมีที่มาเยอะอะ
พอได้ที่มาของแต่ละทวีปเสร็จเรามาดูกันขั้วอีกว่าขั้วเป็นยังไงระดับไหนค่ะ
คั่วเข้มมากก็ขมจะไม่ติดเปรี้ยวเลย หรือคั่วไม่ขมก็จะมีคั่วอ่อนก็จะมีติดเปรี้ยวหน่อย
เขาจะได้ความคั่วที่อ่อนๆกลางๆกำลังดีอย่างเงี้ย
จริงนะคะทางทีมงานของเราก็ตามมาจากโลกโซเชียลเหมือนกัน

ทานลาเต้มาก แต่อันเนี้ยจะเป็นคาราเมล

เออรักน้องตรงนี้แหละ

ไล่ดูด ฟืด ขึ้นมา แบบจาก เพราะมันเป็นนมพี่แยกชั้นเพื่อความสวยงามใจ สั่นนิดนึงอะแต่ว่าอันเนี้ย
แล้วก็ละมุนอยู่ตรงปลาย ใช้คำได้สวยงาม ไหมคะ โอ้โห รักนางอะ
ให้นางกินของกินในร้านตลอดชีวิต

นะ อร่อยอร่อย อะ นางเอาจริง ชอบชอบชอบ
เห็นหน้าตาของเครื่องดื่มแล้ว เดี๋ยวเรามา เก็บกันทีหลัง อืมอืม ค่ะ
ฉันทนไม่ไหวแล้ว ก่อนที่ไอศครีมจะละลายค่ะคุณผู้ชม เมนูนี้ เรียกว่า อะไรคะมัน จะเริ่ม อืม
เป็นวอฟเฟิลผลไม้รวมค่ะ คือในร้านเราจะมีหลายแบบ
อันนี้คือขึ้นอยู่กับความต้องการลูกค้าเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ทานไอติม
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ เออพี่กินไอศครีมไม่ได้ พี่ไม่กิน แป้งแล้วพี่ก็ไม่กินวิปครีมค่ะ อ่า อ๋อ

แต่ว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับเชอรี่เลย
เพราะว่าที่พูดมาทั้งหมดคำว่าปฏิเสธปฏิเสธไม่เป็น
เกรงใจเจ้าของร้านจังเลยอะต้องกินอีกแล้ว

ก็จบไปจะมีนางร้ายที่รักค่ะ แล้วก็รอ on air ปีหน้า

เขาเข้าบทละครเนาะก็เหมาะกับบท
แต่ว่าพอมาดูตัวจริงๆคุณผู้ชมค่ะ

อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อวยนะคะ

แล้วก็เป็นบุคลิกหวานไม่น่าเชื่อว่าจะร้ายได้

พี่จินนี่จัดมาหนึ่งท่า จัดมาหนึ่งท่าเลยอะค่ะ
ถ้าปกตินางเอกก็จะต้องแบบว่าอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆนางร้ายมันก็จริงๆมันก็สวยงามแต่แค่ตาเนี่ยเบา
ต้องมองตลอดเวลาว่า อืม พระเอกทำอะไรอยู่

ว่ามีใครมาแย่งผู้ชายของฉัน ฉันต้องจิกสู้

แต่พอมองผ่านเลนส์ปุ๊บเจอตากล้อง ทำไมตากล้อง
กินน้ำต่อดีกว่าแล้วทีนี้
ใจร้ายอะผู้หญิงคนนี้อะเดี๋ยวเขาก็ ทำภาพเบลอใส่เธอหรอก
อืมเมาส์จนคอแห้งเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่า อร่อยทุกเมนู
เดี๋ยวให้เขาเจ้าของร้านเขาฝากร้านกันนิดนึงแล้วกัน
ยังไงก็ขอฝากร้านเล็กๆนะคะ
คาเฟ่ครีมาค่ะสุขุมวิทสามสิบหก ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ
เข้าไป add ได้เลยหรือว่าอยากสั่งอะไร
Inbox เข้ามาใน ไอ จี หรือใน Facebook นั้นก็ได้
เราจะเซิร์ฟเต็มที่ช่วยบอกว่าเออเดี๋ยวจะเข้ามาประมาณ สิบโมงวันจันทร์
ช่วยเตรียมวอฟเฟิลประมาณ ยี่สิบ ที่จัดให้ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเชอรี่ต้องขอขอบคุณพี่จินนี่นะคะ
แล้วก็ พูดคุยกันหอมปากหอมคอสนุกมากๆ
เลยวันนี้จะจดจำไม่มีวันลืมนะจ๊ะ